จะพาไปดูปลาไหลสองสีครับว่าเอ่อปลาไหลสองตัวที่เป็นสีทองเนี่ย
แปลกแล้วคุณผู้ชมแต่มันแปลกยิ่งกว่านั้นคือมันเปลี่ยนสีได้
มันจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรเปลี่ยนวันไหนเดี๋ยวไปพิสูจน์ด้วยตาของคุณผู้ชมเลยค่ะ
ไปกันให้ถูกที่นะจ๊ะไปที่วัดสรรต้นพึ่งแห่งนี้
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพยาวเจ้า ที่ชาวบ้านเขามานั่งอยู่ตรงนี้
เขามาด้วยความตั้งอกตั้งใจมาด้วยความมุ่งมั่นแล้วมารออะไร
นี่คุณนี่ค่ะนี่ค่ะมองเข้าไปในตู้ปลานะคะ
จะเห็นปลาไหลสีทองสองตัวอยู่ในตู้กระจกภายในวัดแห่งนี้
ด้วยความแปลกของมันคือสีเนี่ยปกติปลาไหลก็จะเป็นสีน้ำตาล
ดำ ก็มี ดำ อ่อนน้ำตาลเข้มก็ว่ากันไปแต่ว่าเนี่ยมันเป็นสีทองสดใสอร่ามงามตา
เห็นได้อย่างชัดเจนซึ่งปลาไหล่สองตัวนี้มีชาวบ้านเขาจับมาได้
แล้วก็เอามาถวายที่วัดทางเจ้าอาวาสก็เลยเอาเลี้ยงเอาไว้นะ
ครับเพราะว่าไม่ใช่แค่มันเป็นสีทองเท่านั้นอืม
เมื่อใดก็ตามที่เป็นวันพระอืม
มันจะเปลี่ยนเป็นสีแดง ฮะ เฮ้ยนี่ไง
คุณดูเอา คือเป็นภาพที่ได้ทำการถ่ายโดยเจ้าอาวาสนะ
ใช่ค่ะ ไม่ได้ทำการตัดต่อแต่ประการใดนะครับ
อาวาสคงไม่โกหกปู้โป้ปดมดเท็จอะไรทั้งนั้น

ชาวบ้านญาติโยมต่างที่เขาเห็นก็เลยร่ำลือกันพูดต่อกันไปทั่วหมู่บ้าน
แล้วก็มีคนหลั่งไหลกันมาดูว่าปลาไหลสีทองมันเปลี่ยนสีได้จริงหรือเปล่า
ยิ่งวันนี้มันวันที่สิบสี่แล้วอะ
ใกล้วันที่สิบหกชาวบ้านก็เลยมารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมาย

น่าจะนัดหมายกันเพราะว่าวันก่อนเขาไปแก้บนกันที่วัด
นั่นไงเขาก็เลยนัดกันมานะมาดูปลาไหลนะว่ามันเป็นสีทองแล้วเปลี่ยนเป็นสีแดงเพราะอะไร
วิเคราะห์กันไปต่างนานาแล้วก็วิเคราะห์ไปจนถึงเรื่องราวของตัวเลขเพื่อที่จะไปเสี่ยงโชค
ซ้ำยิ่งกว่านั้นคุณผู้ชมบางคนนะเขามีอาการเจ็บป่วยนะจากโรคภัยต่าง
เขาก็เอาน้ำในตู้ปลานี่แหละไปลูบตามร่างกายที่เจ็บป่วย
เขาเชื่อว่ามันจะหายจากอาการเจ็บปวดจากอาการเมื่อยอะไรได้ด้วยเหมือนกัน
โอ้โหเป็นเรื่องของความเชื่อจริงคุณผู้ชมยังไงก็ลองคิดวิเคราะห์พินิจพิจารณาดู
ว่าเรื่องของความเชื่อในเรื่องของการเอาน้ำมาลูบเนี่ยมันจะหายได้ไหมยังไง
แหละเป็นเรื่องทางใจนะเขาสบายใจที่ได้ทำแบบนั้น
แต่เรื่องที่มันเปลี่ยนจากสีทองเป็นสีแดงในวันพระอันนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะอธิบายเป็นวิทยาศาสตร์ได้
ถ้าว่ามันเปลี่ยนตอนที่อากาศเย็นก็อีกเรื่องหนึ่ง
แต่นี่พระท่านบอกว่าเปลี่ยนเฉพาะวันพระยังไงคุณผู้ชมมันก็เหลือเชื่อเหมือนกันนะ
แปลกก็เป็นเรื่องที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับกับปลาไหลที่มันเปลี่ยนสี
โอ้โห ปลาไหลนี่มันยังเปลี่ยนสี

ใจพี่เนี่ยไม่เคยเปลี่ยนใจ
รักน้องคนเดียวรักน้องคนเดียวรักน้องคนเดียวไม่เคยเปลี่ยนใจ

ร้องให้ถูกไม่ได้ เดี๋ยวโดนเก็บลิขสิทธิ์ เพราะว่า เอาก็เหมือนไอ้นี่ของฉัน

ทั้งคนทั้งเพลงแล้วเนี่ย เหมือนเก็บ
บ่นอะไรอยู่คนเดียวแปลกทั้งคนทั้งเพลงแล้วเนี่ย จะแปลกไปด้วยไหมเนี่ย